ตำรวจปราบรามยาเสพติดจับกลุ่มเครือข่าย
รับจ้างขนยาเสพติดนะครับที่ขนยาไอซ์น้ำหนักหนึ่งตันมูลค่า

ใส่ถุงปุ๋ยซุกท้ายรถมานะครับ
โดยสารภาพว่ารับจ้างขนยาเสพติดมาด้วยเงินหนึ่งแสนบาท
เจาะประเด็นจากคุณวิมลวันธรรมภักดีครับ

เขาทรายอำเภอทัพเคาะจังหวัดพิจิตร
ขณะกำลังพยายามขับรถบรรทุกส่วนตัว
หลบหนีการติดตามจับกลุ่มอย่างไม่คิดชีวิต
เพราะรถคันนี้บรรทุกยาไอซ์เต็มคันรถ
เมื่อนำมาตรวจนับยาเสพติดทั้งหมด

น้ำหนักรวมกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัม

ขณะที่รถนำทางถูกสกัดจับได้
ห่างออกไปกว่าสิบกิโลเมตร
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องจากตำรวจสืบทราบว่า
จะมีกลุ่มผู้ลักลอบลำเลียงยาเสพติดในจังหวัดพยาว
รับงานขนยาและลำเลียงยาเสพติด
จากในทุนซึ่งเป็นนักค้ายาเสพติดในชายแดนภาคเหนือ
ลักลอบลำเลียงจากพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
ลงมาส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่ภาคกลาง
โดยใช้เส้นทางจังหวัดเชียงรายพยาวแพร่สุโขทัย
อุตรดิตถ์พิษณุโลกนครสวรรค์

และเตรียมส่งไปยังภาคใต้เพื่อออกไปยังมาเลเซีย
ส่วนมากพวกนี้ก็เป็นพวกแก๊งค้ายาเก่าๆทั้งนั้นนะฮะ
ที่มาอย่างบางคดีเนี่ยก็ติดคุกมาแล้วอะไรแล้ว
เราก็เราก็ไม่หยุดนะเราก็ยังติดตาม

ทั้งสองคดีที่ที่วันนี้เนี่ยนะเป็นคดีที่เคยโดนจับกุมมาแล้ว
ก็มีผู้ต้องหา สามคนที่เคยต้องโทษมาแล้วออกมา
ก็ยังดำเนินการอย่างอย่างเดิมอีกไม่ไม่หยุด
ผู้ต้องหากลุ่มนี้เป็นเครือข่ายรายสำคัญ
เชื่อมโยงในพื้นที่ตำรวจนครบาน
และตำรวจภูทรภาคหกทั้งในจังหวัดพิศนุโลกและพิจิตร
ซึ่งเป็นเครือข่ายของนายโล่งแซ่ลือ
และนายจักรีแสนกือนักค้ายาเสพติด

ในพื้นที่ชายแดนสปลาวไทยพม่า
และพื้นที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
ซึ่งตำรวจเตรียมออกไม้จับเพิ่มอีกสองคน

เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลทางคดี
รวมไปถึงติดตามเส้นทางทางการเงิน
เพื่อยึดทรัพย์ผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน